ผมเชื่อว่าหลายช่วงหลายข่าวของไทยรัฐทีวีเราเล่าเรื่องนี้ไปแล้ว
แต่มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในตลอดข่าวกันบ้าง

หนุ่มคนนี้บอกว่าได้มาเพราะมีแม่ชีเดินทางมาจากกรุงเทพเลยนะ
โดนจิตโดนใจให้เขาไปเอาเหล็กไหลนี้ออกมาจากในถ้ำครับ
เรื่องราวทั้งหมดมันเป็นยังไงไปติดตามกันหน่อย
เขาบอกว่าเรื่องนี้มันอยู่แถวตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูนฮะ
คนที่เป็นเจ้าของเหล็กไหลนี้ชื่อว่าคุณเรวัตทิพย์ลาย
ซึ่งจริงแกมีอาชีพเป็นไกด์นำทางนะแต่แกนำก้อนดำนี้ออกมาแล้วก็บอกว่านี่
นี่คุณนักข่าวดูสิผมเอาออกมาตามความเชื่อมันมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นครับ
โอ้โหแต่ดูจากลักษณะของเหล็กไหลกันก่อนมันใหญ่อยู่เหมือนกันนะ
กว้างเนี่ยประมาณสักยี่สิบเซนยาวเนี่ยนะยาวแบบสุดเลยนะ
เนี่ยวัดความยาวได้สักสี่สิบเซนติเมตร
นั่นไงนั่นไงแล้วหนักสักเท่าไหร่สองกิโลกรัม
ถ้ามันคือเหล็กไหลจริง ถือว่าใหญ่นะ
ที่เขาบูชากันนะโอ้ยบอกเลยว่ามูลค่ามหาศาล

ใช่ ใช่ไหมคะ นี่ใหญ่มากเลยนะ
อะคุณเรวัตเล่าที่มาที่ไปว่าสองเดือนก่อน
มีแม่ชีคนหนึ่งเดินทางมาจากกรุงเทพมาหาตัวคุณเรวัตนั่นแหละ
แต่ไปหาในถ้ำนะคือในถ้ำนั้นคุณเรวัตแกไปเป็นประจำ
ด้วยความแกเป็นไกด์แกชินทางไงแม่ชีนะแกบอกอย่างนี้ว่า
นี่มาเจอเรวัตก็ดีแล้วเรื่องของเรื่องเนี่ย
เรวัตเนี่ยชาติที่แล้วเหมือนกับว่าเคยเป็นผู้ปกปักรักษา
อยู่ในถ้ำแห่งนี้พูดง่ายมีความผูกพันกับถ้ำแห่งนี้
ตัวแม่ชีเองเนี่ยบอกว่าให้คุณเรวัตบำเพ็ญความดีนะ
ทำตัวดีแล้วแม่ชียังบอกอีกว่า
นี่อยู่ไปสักพักเดี๋ยวจะได้ของดีของเด็ดเอาไว้บูชา
เป็นเรื่องความเชื่อเนอะจนวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาเป็นวันพระใหญ่
ตอนนั้นตัวคุณเรวัตแกก็นอนอยู่บ้านนะนะไม่ได้คิดอะไรหรอก
แต่อยู่มีใครก็ไม่รู้มากระซิบข้างหูว่า
ให้ไปเอาเหล็กไหลในถ้ำให้ไปเอาเหล็กไหลในถ้ำ
กระซิบแบบนี้คุณเรวัตก็ตื่นดิแล้วก็รีบลุกเลย
ไปเอาเหล็กไหลไปตอนกลางคืนด้วยคุณผู้ชม
กลับมาตอนตีห้านี่คุณเรวัตนะเล่าให้ฟัง
พอได้มาแล้วเนี่ยโอ้โหหวังว่าจะเอามาทำเป็นน้ำมนต์น้ำศักดิ์สิทธิ์
ให้แม่ได้ดื่มกินเพราะว่าแม่น่ะป่วยรวมไปถึงน้าสาวก็ป่วยด้วย
เนี่ยฮะเหล็กไหลได้กลับมาแบบนี้
อยากรู้จริงคุณเรวัตสรุปแล้วเนี่ย
พี่เนี่ยได้เหล็กไหลมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
แม่จี้มาจากกรุงเทพครับมาจากกรุงเทพก็คือ
แกบอกว่ามีการการนิมิต
ว่าว่าก็ให้หมาผมนะมีมีมันเป็นเป็นเจ้าตีองค์นึงนะครับ
ซื้อให้แกมาจีตั้งให้ผมทำความดีประมาณนั้นครับ
ก็คือผมยินดียินดี คือช่วยเหลือทุกๆคนที่ว่า
คือไม่ว่าเจ็บกายอะไรมันคือกับไอ้ไอ้คือมันมัน ที่ว่าได้บุญกันครอบครัวก็ได้มีความทุกข์ อืมคือตอนนี้อยากจะทดลอง คืออยากให้ ครอบครัวญาติพี่น้องคือ
ต้องรีบบอกไว้ก่อนมันเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะไปถามตัวแม่ของคุณเรวัต
ไหมนางแช่มทิพลายอายุหกสิบห้าปีคนนี้นี่แหละฮะ

จริงตัวเองป่วยเป็นโรคกระดูกเสื่อมนะฮะ
แล้วคุณเรวัตเขาก็เอาไอ้น้ำเหล็กไหลมาให้ดื่ม
เฮ้ยดีขึ้นฮะ แต่มันมีที่มาที่ไปคุณผู้ชม เออ
ตัวคุณแม่บอกว่าก่อนที่ลูกชายจะได้เหล็กไหลมา
ตัวเธอนอนฝันฝันว่าเห็นพระสงฆ์สามรูป

แล้วสักพักได้ยินเสียงลูกชายตะโกนมาบอก
แม่ได้ของดีมารักษาแล้วแม่
ตื่นมาก็เห็นลูกชายเอาไอ้ก้อนเหล็กไหล

จากแต่ก่อนต้องเดินออดแอด

ต้องเรียกว่าเดินแบบว่าเดินไม่ดีเดินไม่ตรง
ใช้ไม้เท้าในการพยุงเดิน

ส่วนอีกคนคุณจินดาเกื้อสกุลน้าสาว
นี่คนนี้เขาบอกว่าป่วยเหมือนกัน
ป่วยเป็นโรคไทรอยด์รักษามาหลายปีไม่หาย
พอดื่มน้ำเหล็กไหลของคุณเรวัตเข้าไปดีขึ้นอีกแล้ว

เราไม่ได้มาฟันทงว่าน้ำเหล็กไหลอะไรนี่มันจะดีอะไรขนาดนั้น
ตัวคุณเรวัตก็บอกว่า
ใครที่มีความเชื่อความเลื่อมใสสัทธา
และเชื่อในเรื่องของอภินิหารจากเหล็กไหล
อยากได้น้ำพันนี้น้ำเหล็กไหลเนี่ย ทำไง
ยินดี มอบให้มาเลย ติดต่อมา ยินดีใช่ครับเหมือนเคยอยู่
แต่ผมบอกไว้ก่อนแล้วกันนะถ้าป่วยเป็นไปได้
รักษานะกับหมอแผนปัจจุบัน
ไปรักษาที่โรงพยาบาลให้ให้มันแบบว่า

ถ้าจะมาพึ่งเรื่องความเชื่อแล้วก็ต้องดูให้ดี
น้ำที่คุณจะดื่มเข้าไปมันสะอาดจริงหรือเปล่า
งั้นนอกเหนือจากจะไม่หายมันจะหนักกว่าเดิม

เรื่องของความฝันก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์เหมือนกันนะ